คุณผู้ชมฮะก้าวไกลเขาก็มีการชี้แจงออกมาแล้ว
กรณีที่ผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขตสามนะครับ
ก็ถูกโจมตีเรื่องของคุณสมบัติ
ทั้งเรื่องของการไม่จ่ายภาษีเรื่องของการใช้ชีวิตหรูหราเนี่ยนะครับ

ในฐานะของโฆษกภักดิ์นะครับ
พร้อมด้วยนายพงศธรสอนเพชรนบริน
สมัครเลือกตั้งซ่อมสสพักก้าวไกลระยองเขตสาม

ด้านการเสียภาษีและก็คดียักยอกทรัพย์นะครับ
โดยตัวของผู้สมัครเองนะครับ
คือคุณโยพงศธรบอกว่า
หลังเกิดประเด็นนี้ก็มีพี่น้องประชาชน
โอ้โหสอบถามเข้ามาจำนวนมากนะครับ

ทุกวันนี้ทุกคนมีวุฒิภาวะแยกแยะข้อเท็จจริงได้
เชื่อว่าเรื่องนี้จะไม่ส่งผลกระทบนะครับ
ส่วนทางด้านของคุณรังสิมันโรมชี้แจงรายละเอียดว่าในปี สองพัน
คุณพงศธรทำหน้าที่เป็นผู้ชำนาญการประจำตัวสสเบนจาแสงจันทร์
แล้วก็ตอนนั้นมีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
คำนวณตลอดทั้งปีแล้วนะครับ
จะมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
ซึ่งเป็นตัวเลขไม่เกินที่กฎหมายกำหนดให้จ่ายภาษี
ดังนั้นตลอด สาม ปีที่ผ่านมานะฮะนายพงศธรก็ไม่ได้ยื่นแบบฟอร์มภาษี
ทั้งที่ตัวเองก็โดนหักภาษีณที่จ่าย
และนายพงศธรก็ได้ทำแบบฟอร์มสสสี่ทับเจ็ด
เพื่อยืนยันว่าตนเองมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษีไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
ส่วนประเด็นที่มีสื่อมวลชนรายงานพาดพิงว่านายพงศธร
ใช้ชีวิตหรูหราฟูฟ่าขายเบียร์ใส่รถกันเป็นลังแต่ไม่เสียภาษี
เรื่องนี้คุณรังสิมันโรมยอมรับว่านายพงศธร
เคยร่วมหุ้นกับเพื่อนทำธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอลจริง
แต่ธุรกิจไม่ก่อให้เกิดรายได้นะ
ที่นำไปสู่การปันผลจนถึงณปัจจุบันนี้
และเมื่อไม่ได้รับการปันผลก็ไม่เคยต้องไปยื่นเสียภาษีในกรณีนี้ด้วยนะครับ
ดังนั้นรายได้ของนายพงศธรในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ก็คือปี หกสองถึงหกห้า จึงมาจากการทำหน้าที่ตำแหน่งผู้ชำนาญการประจำตัวสสเท่านั้น
เงินเดือนไม่ถึงต่อปีไม่มากพอไม่ต้องเสียภาษี
เขาก็ใช้อันนี้ในการชี้แจงนะครับ
ส่วนเรื่องคดีที่เธอเคยถูกแจ้งความร้องทุกข์เรื่องยักยอกทรัพย์นะฮะ
สุดท้ายตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
จึงถือว่ายังมีคุณสมบัติครบถ้วนสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้
แล้วก็ตัวของว่าที่สสได้ไหม

คุณพงศธรก็ยืนยันเรื่องของการส่งประวัติอะไรต่างๆ
กรกตกรกตตรวจก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
ในช่วงเวลา สี่ ปีที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ปี หกสิบสอง
ของคุณเบนจาแสงจันทร์
มันเป็นตำแหน่งที่มีการกำหนดเงินเดือนเอาไว้อย่างชัดเจน
จากสภาคืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
ทีนี้เมื่อคำนวณออกมานะครับ ตลอดทั้งปี
คุณโยเนี่ยนะครับจะมีรายได้นะครับอยู่ที่ไม่เกินนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
ดังนั้นนะครับถ้าทุกคนนะครับที่ทราบเกี่ยวกับเรื่องภาษีเนี่ยก็จะทราบว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเนี่ยนะ
มันเป็นตัวเลขที่ไม่เกินไปกว่ากฎหมายกำหนด
ในการสมัครสสเนี่ย คุณโยก็ได้มีการทำแบบฟอร์มนะครับสสสี่ทับเจ็ดนะครับ
เพื่อยืนยันถึงความบริสุทธิ์ใจนะครับว่าตัวเองเนี่ยนะครับไม่ มีรายได้ที่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องยื่นเสียภาษี อะก็เดี๋ยวต้องรอดู นะคะเป็นการขับเคี่ยวกันเอาจริงๆมีผู้สมัครสามท่านนะคะ การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เขตสามค่ะที่จังหวัดระยองก็อีกหนึ่งท่านก็คือคุณบัญญัติซึ่งมาจาก ประชาธิปัตย์นั่นเองเห็นคุณชวนเนี่ยไปลงพื้นที่ด้วยนะคะครับใช่ฮะครับ ใช่ฮะ